จากประสบการณ์ทำงานด้านความงามมาหลายปีนะคะ
สิ่งที่เจอคือมีตั้งแต่ดีสุดยันแบบแย่สุดแย่แบบดำมืดสุดเลย
หน้าของเรามีหน้าเดียวนะคะ ชีวิตมีชีวิตเดียว
เพราะฉะนั้นอย่าผิดพลาดโดยการไปเชื่อคำหมอกระเป๋านะ
เอาเหตุการณ์พีคน้อยสุดไปมากสุดละกันเนาะ
อันแรกละกัน คือหมอเคยทำคลินิกความงามในห้างค่ะ
แบบว่าที่มาจับแขนแล้วแบบคุณพี่คะจะไปไหนคะอย่างเงี้ย

แล้วสิ่งที่ได้ยินก็คือว่า

ทองเต็มคอเลยไหนเอาบัตรเครดิตมาดูซิ

พอเขาลองเอาบัตรเครดิตมาเราก็ลองไปรูดด้วยนะทุกคน
ก็คือว่าวงเงินมันไม่พอเว้ย
และสิ่งที่เซลล์คนนั้นทำก็คือโทรไปหาธนาคาร
เพื่อเปิดวงเงินฉุกเฉินให้คนไข้รูดได้

คลินิกเดียวกันเนี่ยแหละค่ะ ก็คือพีคอีกแล้ว
ตอนนั้นก็คือว่าเวลาหมอมาเข้าทำงานนะคะ
ก็จะประมาณแบบเที่ยงบ่ายโมงประมาณนั้นเนาะ
แล้วพอเข้ามาก็คือเห็นผู้ช่วยแพทย์อะ
ซึ่งแบบไม่ใช่พยาบาลด้วยนะ เป็นแค่ผู้ช่วยในคลินิกอะ
ใส่เสื้อกาว แล้วก็เดินออกมา
ตอนนั้นหมอก็งงแล้วว่าแบบ เอ้ยทำไมใส่เสื้อกาวน์วะแปลกๆ
แล้วด้วยความที่ลุคหมอเป็นคนแบบเนี้ยดูแบบเหมือนไม่คิดอะไรดูชิลๆใช่
วะเขาก็เลยเดินมาหาหมอในหน้าเริงหน้าแล้วบอกว่า
หมอเมื่อกี้หนูทำตัวเป็นหมอด้วยแหละเคสหนึ่งแล้วฉัน

ซึ่งก็คือตั้งแต่เหตุการณ์นั้นอะหมอก็ออกจากคลินิกนั้นเลย
เพราะว่ารู้สึกว่าชีวิตตัวเองแล้วก็ใบวอไม่ปลอดภัยอีกแล้ว

เพราะฉะนั้นเวลาไปคลินิกไหนก็เช็คดีๆนะคะว่า
ใหญ่คนที่แบบใส่ชุดกาวเป็นหมออะคือเป็นหมอจริงหรือเปล่า
หน้าตรงกับแบบป้ายหน้าคลินิกหรือเปล่าเนาะ
ซึ่งมันไม่จริงนะคะ หมอกระเป๋าที่เก่งเหมือนหมอจริงๆ เก่งกว่าหมออีก
ถ้าเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาเขาไม่สามารถช่วยแก้ปัญหาอะไรให้ได้เลยนะคะ
เราพูดตรงๆว่าหมอจริงก็จะไม่รับแก้เคสหมอกระเป๋าด้วยนะ

เพราะฉะนั้นเลือกดีๆนะคะ เลือกคลินิกที่มีคุณภาพ
แล้วก็หน้าหมอที่ฉีดหน้าให้คุณอะต้องตรงกับหน้าป้ายหน้าคลินิกนะ
เพราะว่าถ้าหมุนเวียนหมอไปเรื่อยบางทีเราก็ไม่รู้ใช่ไหม

มาถึงอันดับหนึ่งค่ะ อันนี้คือฝังใจคาใจที่สุด
ไม่เคยเจออะไรแบบนี้ที่แบบรู้สึกว่าแบบ

ไปคลินิกก็คือแต่งสวยมาก

ฉีดยังไงเตรียมตัว consult อะไรเรียบร้อยปุ๊บ

แล้วก็เอามาเปิดให้หมอดู

มันได้มีการใช้ไปแล้วครึ่งหนึ่ง

แล้วก็ใช้หนึ่งคนต่อหนึ่งหลอดต่อหนึ่งครั้งเท่านั้น

คือเชื้อโรคสามารถไปเติบโตในฟิลเลอร์ในหลอดนั้นอะ

ซึ่งก็ไม่รู้ว่าฟิลเลอร์หลอดนั้นคือ

อะไรคือสารใสๆที่อยู่ในหลอดนั้น

ก็ฟิลเลอร์ไงคะ ฉีดแค่เนี้ยล่ะค่ะคุณหมอ

ทำไมราคามันถูกแปลก

วันนั้นก็คือทำสิ่งที่กล้าหาญที่สุดในชีวิต
แล้วก็ภูมิใจมาจนถึงทุกวันนี้ก็คือว่า

คลินิกมันมีทั้งที่แบบแย่มากๆจริงๆ แล้วก็แบบที่ดีอะก็มีเยอะค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่เราต้องเลือกก็คือว่าต้องเลือกที่ที่มีคุณหมอเป็นคนปฏิบัติงานจริงๆ
แล้วก็หน้าคุณหมอที่ทำให้เราอะต้องตรงกับใบขออนุญาต
เพราะว่าคนที่จะมารับผิดชอบเวลาเกิดปัญหาก็คือคนนั้นแหละค่ะ
คนที่ฉีดแล้วก็คนที่แขวนป้ายนะ
โปรดติดตามตอนต่อไป